ไปดูเรื่องราวสนุกสนานกันก่อนดีกว่านะครับ
ที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมา
เขาจัดการแข่งขันสำหรับผู้สูงอายุผู้สูงวัย
บอกเลยนะอายุเป็นแค่ตัวเลข
บอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยแข็งแรงเอามากเลยครับ
เริ่มด้วยพิธีเปิดการเดิน
ใช่แล้วครับการเดินขบวนเข้ามานะครับ
เขาเริ่มกันที่ตรงนี้เลยครับสาราอเนกประสงค์บ้านสินสมบูรณ์
ตำบลสำริทอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาโอ้โหเป็นไง

ใช่แล้วล่ะครับแบ่งเป็นสีต่างครับนี่เห็นนี่ก็สีเหลือง
แล้วก็มีสีแดงและสีฟ้านะครับแต่ละสีเขาก็จัดเต็มในเรื่องของขบวนพาเรท
ไม่มีใครยอมใครหรอกครับ อะแต่ละคนก็ปะชึงปะชึงปะชึงอ้าว
แล้วมาเจอกับ ดรัมเมเยอร์ สาวใหญ่คนนี้ผมบอกไว้เลยนะครับว่า ดรัม โอ้
คุณชิสาเมื่อถึงเวลาคุณอย่าให้แพ้สาวใหญ่ท่านนี้นะ
ฉันจะดูไว้เป็นตัวอย่างเลยนะคะอย่างน้อยก็สีแดงเหมือนกัน
อนาคตก็เออถือไม้ดัมเมเยอร์ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินนะจ๊

ใช่แล้วพอถึงช่วงของการแข่งขัน
เขาก็จัดเต็มกันเหมือนกันนะครับ
นี่เลยไปดูการแข่งขัน
กีฬาพื้นบ้าน
ไหนอะกีฬาพื้นบ้าน เนี่ยเดินเตะแล้วก็เจอจนได้
เตะปี๊บ ปิดตาเตะปี๊บ
อันนี้ไม่ใช่กีฬาพื้นบ้านค่ะกีฬาพื้นปูน

คือกีฬาพื้นบ้านนั่นแหละแต่มาแข่งบนพื้นปูน

ส่วนนี้ก็แต่งหน้าพาเพลิน
ดูสิครับคนหนึ่งปิดตาแต่งหน้า
ส่วนอีกคนก็นั่งเฉยให้เขาแต่ง
แต่งเสร็จแล้วดีใจชนะแน่นอน
เอาล่ะความสนุกสนานในแต่ละชนิดกีฬาก็

ส่วนนี่หัวเราะกันกลางค้างไปเลย
ไปดูว่าอาการหัวเราะกลางค้างมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
เราะหัวเราะอะไรขนาดนี้คะ

เอ้ยเขาจะบังคับหรือเปล่า
ร้องไห้แล้วอย่างนี้
แต่แต่ละคนเขาก็โชว์ลีลาการหัวเราะแบบเต็มที่

ก็เลยต้องมาแข่งหัวเราะใส่ไมค์กัน
ว่าใครดังกว่าหรือใครยาวกว่า

ดิฉันชอบ หัวเราะอร่อยกว่าชนะเลย
ให้กับผู้สูงอายุผู้สูงวัยนั่นเอง
มีความสุขสนุกสนานไปเล่นกับเพื่อนไปพบปะเพื่อนฝูง
ว่ากันว่าการหัวเราะทำให้อายุยืนถูกต้อง

ในช่วงของการศึกษาก็ต้องมีกิจกรรมพวกนี้มาให้กับผู้สูงอายุเขาได้พบปะพูดคุยกัน
ทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้มันก็สนุกสนาน
แล้วทำไมถึงร่างกายแข็งแรงแบบนี้ก็เพราะว่ากิจกรรมพวกนี้มันส่งเสริม
ใช่ส่งเสริมสุขภาพร่างกายแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพจิตด้วย
แล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว